แต่งตัวห่วยด้วยซ้ำ ไม่

แล้วผมก็ไม่ได้อยากมีอะไรพิสดาร ตั้งนานแล้ว อืม

ลูกชายผมก็ผมก็ค้นพบว่า
เฮ้ย พ่อส่งเงินไปให้ลูกเรียนหนังสือที่อเมริกา
ลูกไม่ค่อยได้ใช้ซื้ออะไรเลยนี่หว่า อืม

วิธีสอนเพื่อให้ลูกเป็นแบบเราก็คือทำให้เขาเห็นง่ายที่สุด
คือทุกเรื่องในโลกนี้

คุณใช้คำสั่งว่าฉันเป็นพ่อแกต้องทำตามที่ฉันสั่งดังต่อไปนี้หนึ่ง สอง สาม สี่
เขาอาจจะพยายามทำเพราะว่าคุณใช้คำสั่ง

เมื่อวันหนึ่งเขาหลุดจากวงโคจรเช่นคุณไม่อยู่กับเขา
เขาก็ไม่ต้องทำตามคำสั่งก็ได้เพราะคุณไม่อยู่

วิธีที่จะทำให้ให้คนทุกคนเป็นอย่างไร

วิธีง่ายที่สุดคือเลียนแบบ ค่ะ
ทำไมทำไมเด็ก ทำไมเด็กฝรั่งอยู่ในเมืองไทยพูดไทยได้ อืม
ทำไมเด็กไทยเกิดในเมืองฝรั่งพูดฝรั่งพูดอังกฤษได้

ทุกคนพูดแบบนี้ฉันก็เรียนแบบตั้งแต่เกิดเลย

คุณอยากให้ลูกเป็นไงคุณก็ทำไปแล้วให้ลูกเห็นให้ลูกดูให้ลูก
ทำไมลูกบางคนพ่อเล่นดนตรีไปเฮ้ยลูกมันก็เล่นได้

สำหรับผมนะนี่สำหรับแบบแบบแบบผมไม่ต้องเหมือนผม

เขาจะต้องกลายเป็นคนอีกคนนึง ที่มีแบบของตัวเอง
แต่จะเหมือนผมหรือเหมือนแม่หรือเหมือนใครไม่เป็นไร
แต่แบบนั้นต้องเป็นแบบที่ดี
กติกาเดียวคือคุณต้องสร้างคนดี
เพราะคนดีเท่านั้นจะได้รับการตอบรับในทุกงานที่คุณทำไม่ว่าคุณจะไป
สมมุติคุณไปทำงาน คุณจะสังเกตได้ว่าทุกงานที่คุณทำคุณจะเจอคน ครับ

อยากทำงานด้วย อยากอยู่ด้วย
ไม่ใช่ว่าไอ้นี่มันเก่งว่ะฉันเลยอยากทำงานมัน
ไม่มันเก่งแต่มันเฮงซวยนิสัยมันไม่ดี

จริงมนุษย์ต้องการอยู่กับคนดี
แต่คุณพยายามจะทำให้ทุกคนเป็นคนเก่ง

แต่จริงคนเก่งไม่ได้เป็นที่ต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าคนดี

จริงมนุษย์แท้